ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหโหดนะคะ
ลูกฆ่าแม่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่แปดมีนาคมนะคะ
ช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยจับตัวลูกชายที่ก่อเหตุได้
วันนี้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
คือลูกชายเนี่ยนะเอาไม้หน้าสามฟาดไปที่หัวแม่
แล้วเป็นไม้หน้าสามที่มีตะปูอะ อืม เขาอ้างว่านึกว่าแม่แค่สลบ
ก็เลยไปนอนมารู้อีกทีอ้าวแม่เสียชีวิตก็เลยเอาศพแม่ไปฝังดินเอาไว้
จากการสอบสวนของตำรวจนะคะเหตุการณ์ก็คือลูกชายอยากดูละครอ่า
แม่อยากดูข่าวนี่ไม้เนี่ยที่ฟาดแม่
ลูกชายอยากดูละครแม่อยากดูข่าวเถียงกันเรื่องเปลี่ยนช่องทีวี
ก็เลยโมโห ไม้เบอร์เรอเลยแล้วฟาดหัวแล้วมันมีตะปูเห็นไหมคะเนี่ย โหแล้วไม้ดูดิ
คุณเขียนมาสอนต่อให้ไม่มีตะปูนะต่อให้ไม่มีตะปูก็โอ้โห
ฟาดหัวด้านหลังฟาดที่ด้านหน้าด้วยนะคะ นะคะนี่ค่ะ ตายได้อะ ครับ
แล้วบอกว่ามันเป็นความโมโหสะสมโมโหแม่สะสมขอแม่ซื้อโทรศัพท์มือถือแม่ไม่ซื้อให้
ขอเปลี่ยนช่องไปดูละครแม่จะดูข่าวแค่นี้เลยโมโหแม่เอาไม้ฟาดแม่สักขนาดนั้นน่ะ
เนี่ยค่ะ ตำรวจภูทรแม่เปิลนำตัวนายจรรย์อายุสามสิบสองปี
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะเนี่ยฟาดแม่สักขนาดนี้ค่ะ
ฆ่าแม่ค่ะคุณแม่จอมศรีอายุเจ็ดสิบแล้วด้วยนะคะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังนี้บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอแม่เปิล
จังหวัดนครสวรรค์เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางคืนแปดมีนาคม
จับตัวได้เช้าเมื่อวานเพราะว่าไปหนีอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
นายจรรย์สารภาพว่าใช้ไม้เป็นไม้หน้าสามที่ให้ดูเมื่อสักครู่
หน่ำตีแม่แล้วเอาร่างแม่ไปฝังในไร่ของตัวเอง
ตำรวจคุมตัวนายจรรย์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เจออาวุธนะคะไม้หน้าสามมีตะปูติดอยู่ด้วยค่ะ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วก็คุณผู้ชมถ้าสังเกตดีดีขออภัยจะอาจจะดูโหดหน่อย
แต่มันเป็นหลักฐานทางคดีเลือดยังติดอยู่เลยค่ะ
ไม้หน้าสามท่อนเนี้ย พลตำรวจตรีสุกฤตบุญทรงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยหน่วยพิสูจน์หลักฐานนะคะ
ก็นำตัวนายจรรย์ไปชี้จุดที่ฝังศพแม่ด้วย
เป็นกองดินใหม่ใหม่เลยค่ะ เพิ่งถูกขุด แล้วก็ฝังกลบเอาไว้
นี่นะคะไปชี้จุด ขุดขึ้นมามีถุงปุ๋ย สองใบ
ห่อร่างแม่เอาไว้ ตรงนี้เลยเบื้องต้นนะคะ
ร่างของแม่เนี่ยมีแผลถูกไม้ตีที่หัว
แล้วก็ที่หน้าสองแผลคือตีหัวด้านหลังแล้วก็ตีฟาดไปที่ด้านหน้าด้วย ครับ
นำศพของแม่ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ค่ะ
นายจรรย์ลูกชายคนก่อเหตุบอกว่าตัวเขากับแม่มีอาชีพทำไร่
อยู่บ้านกันสามคนตัวเองแม่แล้วก็ลูกสาวของตัวเองอายุแค่เจ็ดขวบ
คืนเกิดเหตุตัวนายจรรย์ให้การกับตำรวจแบบนี้นะคะ
คือกินข้าวกันเสร็จก็นั่งดูทีวี
ตัวนายจรรย์อยากดูละคร แม่บอกขอเปลี่ยนช่องไปดูข่าวหน่อยแล้วแม่ก็เปลี่ยนช่องเลย
ทีนี้ทะเลาะกันเรื่องของการเปลี่ยนช่องทีวี
แล้วนายจรรย์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็โมโหแม่อยู่แล้วเคยขอให้แม่ซื้อโทรศัพท์มือถือให้
แต่แม่ไม่ยอมซื้อให้ก็เลยโมโหสะสมลุกขึ้นไปหยิบไม้หน้าสาม
เดินตามแม่ไปหลังบ้านเอาไม้ตีหัวแม่ไปครั้งหนึ่ง
แม่ล้มโอ้โหแล้วยังเอาไม้ตีไปที่หน้าแม่อีกสองรอบค่ะ
แล้วอ้างว่าก็คิดว่าแม่แค่สลบ แต่ท่อนไม้หน้าสามเบอร์เรอขนาดนั้นน่ะ
มีตะปูตอกอยู่ด้วยอะ บอกว่าคิดว่าแม่สลบ
ตอนเช้ามาเห็นแม่อีกทีอ้าวแม่เสียชีวิตแล้ว
เอาร่างแม่ไปใส่ถุงปุ๋ยแบกขึ้นรถอีต๊อกขับไปที่ไร่ของตัวเอง
อยู่จากบ้านห่างจากบ้านไปแปดกิโล ขุดดินเอาร่างแม่ฝังดินเอาไว้ค่ะ
นี่ค่ะขึ้นรถแบบนี้ แล้วก็ไปขุดดินฝังร่างแม่
แล้วก็หนีไปนะคะแต่ตำรวจบอกว่าก็เนี่ย
หนีอยู่ในพื้นที่อะหนีอยู่ในหมู่บ้านด้วยซ้ำ ครับ
ไม่ได้หนีไปไหนไกลสุดท้ายถูกตำรวจจับได้ในที่สุด
ถูกจับได้ช่วงเช้าเมื่อวาน
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปคุยกับนางภูนสุขอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นพี่สาวของนายจรรย์คนก่อเหตุนะคะ
ก็บอกว่าน้องชายที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีอาการทางจิตทางประสาทด้วย
อาจจะอาการกำเริบแล้วก็ทะเลาะกับแม่เรื่องเปลี่ยนช่องทีวี
เรื่องขอซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่เพราะว่าเครื่องเก่าตกน้ำ
ช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุแม่ก็มาหาที่บ้าน
แล้วก็ยังคุยกันอยู่เลยว่าน้องชายอาการหนักแล้วนะ
มีอาการทางจิตทางประสาทมันเริ่มกำเริบนะ
ต้องพาไปหาหมอแล้วแหละแม่ยังไปปรึกษานางภูนสุขอยู่เลย
แม่ก็กลับบ้านไปปรากฏว่าพอแม่กลับบ้านไปปุ๊บเนี่ย
โอ้โหถูกน้องชายทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
พอน้องชายเริ่มได้สติ หลังจากเอาร่างแม่ไปฝังดินเนี่ยนะ
น้องไปกราบขอโทษนะ ครับไปกราบขอโทษพี่สาวด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าผมฆ่าแม่แล้วฆ่าแม่ตายแล้วนี่ค่ะ
ร้องไห้เข่าสุดพี่สาวก็ถามไปว่าฆ่าแม่ทำไม
น้องชายตอบว่าไม่รู้ตอบแค่นี้ค่ะบอกว่าไม่รู้
ก็เลยคิดว่าตอนก่อเหตุน้องชายอาจจะมีอาการทางจิตทางประสาทกำเริบควบคุมตัวเองไม่ได้
พี่สาวบอกว่าตัวพี่สาวเองก็โทษตัวเองนะ
ผลัดวันประกันพรุ่งกับแม่แทนที่จะรีบพาน้องไปหาหมอก่อนที่น้องจะมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกก็กอดเนอะกอดเราก่อน พอกอดแล้วก็ ก้มลงกราบเท้าสามครั้ง
มันบอกว่าพี่ผมผมยอมรับผิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำผมฆ่าแม่ตายแล้ว
บอกเออแล้วมึงฆ่าแม่ทำไมมึงทำผมไม่รู้
ทีนี้แม่ก็เป็นคนชอบดูข่าวไงไอ้ตัวเล็กมันชอบดูการ์ตูน
แม่ก็บอกเดี๋ยวให้แม่ดูข่าวนิดนึงเออแม่ก็กดกดมาดูข่าวใช่ไหม
ทีนี้ไอ้ตัวเล็กพ่อมันหงุดหงิดอยู่แล้วก็เลยเอาลูกขึ้นไปบนบ้านด้วย
นอนอยู่บนบ้านอืมไปนอนอยู่บนบ้านไปนอนอยู่บนบ้านสักพักหนึ่ง
แม่ก็ไปตามลูกไอ้ตัวเล็กลงมาข้างล่างตัวเล็กลงมาข้างล่าง
โมโหทีนี้มันก็เลยโมโหแม่ก็ไปเอาหลานลงมา
มันก็โมโหว่าแม่ไปเอาหลานลงมาทะเลาะกันแค่นี้แหละแค่เปลี่ยนช่อง
เสียใจที่คุยกับแม่แล้วไม่ได้เอาน้องไปรักษา
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนเสียใจมาก
อยากถ้ามันย้อนกลับไปได้อยากจะแก้ไขให้มันดีกว่านี้
จะไม่นัดวันพรุ่ง จะรีบรักษาจะไม่นัดวันประกันพรุ่งถ้า
ถ้าหากว่ารู้ว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนี้นะ
จะไม่ขอนัดวันประกันพรุ่งจะทำทุกอย่างก่อนที่มันจะเกิดเรื่อง
พี่สาวของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ตัวนายจรรย์น้องชายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวรักแม่รักลูกสาวมาก
ตอนนี้ลูกสาวเจ็ดขวบเอง แต่ว่าพอเลิกกับภรรยาได้สองปี
ตอนที่หลานสาวยังแบบเบาะก็เริ่มมีอาการเก็บกฎ เครียดสะสม
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทเคยเดินออกจากบ้านหายไปสิบวัน
มาเจออีกทีคือมารู้ว่าเดินไปกรุงเทพแบบไม่รู้ตัว
แล้วก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เหมือนเมื่อก่อน ยืนยันว่าน้องชายไม่กินเหล้าเมายา
อยากจะให้คนที่มาประนามซ้ำเติมเนี่ยหยุดได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้น้องได้สติแล้วรู้ตัวว่าฆ่าแม่ก็เหมือนคนตายทั้งเป็นไปแล้ว
อันนี้พี่สาวของคนก่อเหตุบอกนะคะ ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
นางละออบำรุงชัยอายุห้าสิบหกปีเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าเห็นนายจรรย์มีอาการทางจิตทางประสาทจริง
แต่อาการก็ไม่ได้หนักอะไรมากไม่ได้ถึงขั้นโวยวายทำร้ายคนอื่น
แต่อาการจะเป็นลักษณะนิ่งเก็บตัวนั่งพูดคนเดียวออกจากบ้านไปโดยไม่บอกใคร
เป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะคะคือเพื่อนบ้านบอกว่าเคยเตือนแล้วว่าระวังนะ
นายจรรย์มีอาการแบบเนี้ยต้องเก็บมีดเก็บของอะไรในบ้านที่มันเป็นอาวุธได้เนี่ย
ต้องเอาไปซ่อนนะกลัวว่าอาการจะกำเริบมาทำร้ายคนในบ้าน
คือเคยเตือนไปแล้วเพื่อนบ้านบอกนะคะ แต่เพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าจริงแล้ว ครับ
แม่ลูกคู่นี้เขารักกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
นายจรรย์ไม่เคยทะเลาะตบตีกับแม่เลยมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเลย
แต่มันหนักถึงขั้นที่แม่เสียชีวิตเลยอะค่ะ
แกก็ไม่บอก แกไม่บอกพี่ว่า ผมฆ่าแม่แล้วเด้อเขาก็ไม่บอกนะ
ทั้งที่เอาแม่ไปกลับมาจากเอาแม่ไปแล้วก็เออก็เขามาหาพี่ชาย
ช่วยเหลือกันทำไล่ด้วยกันทำนาด้วยกันแม่ลูกสองคน
ก็ผ่านก็ไม่มีปัญหาอะไรหน้าเสร็จเขาก็ไปทำงานทำอ้อย
เขาก็ได้เงินสร้อยที่แม่เขาใส่ก็เขาเนี่ยทำงานให้แม่

ก็บอกเราอยู่ ก็บอกอย่างนี้แหละ บอกกับยายนะ เจ้าว่าต้องไปใกล้มันย้ำประสาทมันขึ้น

เพราะว่าเขาก็เลิกกับภรรยาไปแล้วใช่ไหมแต่ทีมข่าวของเราตามเจอ
แม่ภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะก็เป็นอดีตแม่ยายไปแล้วเพราะว่าเขาเลิกรากันไป
ก็ไปคุยเรื่องนี้เขาก็บอกว่าหลังจากรู้ข่าวก็ไปหาหลานสาวเพราะเป็นห่วง
หลานสาวจะอยู่ยังไงย่าก็เสียชีวิตพ่อก็ถูกดำเนินคดีนี่ค่ะ
แต่ว่าพี่สาวของผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเลี้ยงหลานเอง
แล้วเหมือนกับโกรธทางฝั่งภรรยาของน้องชายอะเพราะว่าตอนที่เลิกรากันไป
เลิกรากันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนกับว่า ทำให้นายจรรย์เครียดสะสม
มีอาการป่วยทางจิตทางประสาทเพราะว่าเลิกกับภรรยาเขาก็อาจจะแบบโกรธในมุมนั้น
สำหรับนิสัยของนายจรรย์เนี่ยอดีตแม่ยายบอกว่าตอนที่คบหากับลูกสาวแม่
ก็เป็นคนดีขยันทำงานไม่เคยมีปัญหาตบตีทำร้ายร่างกาย
แต่ช่วงหลังก็เห็นเริ่มมีอาการเหมือนกัน
เคยเห็นหลานสาวถูกตีจนตัวเขียวช้ำบ้างก็มี
เครียดด้วยไงเรื่องเมียด้วยเรื่องลูกเรื่องอะไรเครียดหลายเรื่อง
แล้วก็เรื่องลูกเรื่องอะไรน่ะเครียดหลายเรื่อง อืมก็ยังไม่ชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
จริงหรือเปล่านะคะ แต่ตำรวจบอกว่าไปย้อนดูประวัติของนายจรรย์ ครับ
คนก่อเหตุเนี่ยเคยเสพยาเสพติดเมื่อหลายปีก่อน
แต่ว่าผลตรวจร่างกายล่าสุดหลังก่อเหตุฆ่าแม่เนี่ย
ไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะคะตำรวจสพแม่เปิล
แจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนาและปิดบังซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ